เนี่ยคือหลายคนบอกว่าแล้วฉันจะส่องยังไงต่อไปได้
ฉันจะทำอย่างไรต่อไป เรื่องนี้มีคำตอบค่ะคุณผู้ชม
อะไรฟีเจอร์ใหม่ๆ ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้ว
ที่ก็จะทำให้ภาพส่งไปสั้นแล้วก็หายไปภายในไม่กี่วิ
ล่าสุดอัปเดตใหม่ที่หลายคนก็คือหานี่แหละ
เตือนมาอะชื่อเพื่อน took a screenshot.

คนนี้แคปหน้าจอคุณไว้
เลยว่าแกเอาฉันไปเมาส์ใช่ไหม

ปรากฏเคลียร์แบบนี้คุณผู้ชม
จริงแล้วเนี่ยนี่เป็นคุณสมบัติใหม่มีจริงนะคะ
แต่ว่าเป็นการแจ้งให้ทราบถ้ามีคนจับภาพหน้าจอ
ที่เป็นภาพหรือว่าวีดีโอสำหรับ

คือไอ้ที่มันตั้งเวลาได้มันคือจริงๆแล้วเนี่ย

แต่ว่าก็เวลาส่งไปเร็ว
ก็คือการสามารถส่งภาพที่เป็นชั่วคราวไปได้

ก็เอ่อเวลาคนแคปหน้าจอเราได้

เพราะว่ารู้สึกว่าจำได้มันจะมีระยะเวลาหนึ่งนาทีใช่ไหม

จริงแบบเขาเล่นกันแค่สิบวิอะไรอย่างนี้ค่ะ

ฉะนั้นมั่นใจได้ว่า
สมมุติไปแคปแบบที่เป็นรูปปกติ

ก็สามารถที่จะทราบทันทีนะคะ

ก็จะทราบว่าใครเป็นคนแคปหน้าจอ

แคปรูปเอาไว้เพื่อที่จะได้ส่งไปถาม
มันก็จะขึ้นมุมบนมุมบนด้านซ้ายเลยว่าแบบ

เพราะว่าเราจะไปถามเขาว่า

เมื่อกี้เห็นคุณสมสรรงมโทรศัพท์อยู่

ไอ้ที่เคลื่อนไหวอะไรสั้นยังทำไม่เป็นเลย

เขาพยายามพยายามในการปรับตัวให้อยู่รอด

ยังยืนยงโครงกระพันแบบนั้น

เห็นพอดีวันนี้พี่จะทำผมแบบน้องมิ้นน้อง

คุณผู้ชมชอบเล่นอะไรบอกมาได้
ไอ จี หรือว่า Twitter มีเล่นอยู่ด้วยหรือเปล่า
ไอจีบ้านเราก็ยังถือว่า รอดเนอะอันไหนวัยรุ่นสุด
วัยรุ่น สุด Twitter จะ Twitter ไหม

จะเป็นค่อนข้างเป็นแฟนคลับดารานักร้อง

เขาจะไปตามข่าวกันตามนั้นตามศิลปินดารา
ขายของได้ แล้วตอนนี้ก็มีฟีเจอร์ใหม่มากมาย

ถ้าอยากจะวัยรุ่น กระชากวัยเดี๋ยวคืออะไรเดี๋ยว ก่อน เราทำอะไรบ้าง

ด้วยอะ แต่งรูปแต่งหน้าแบบเอาหน้ากากใส่เดี๋ยวนี้ยิ่งมีแบบแล้วแวบๆอะไร ได้หมด แล้วก็ แชร์แต่
ทีนี้มันตั้งเวลาได้ไงว่าเราแชร์ให้ให้คนเห็นแค่ แบบเท่าไหร่อะไรเออแต่เราก็รู้สึกว่า แล้วก็เดี๋ยว มันก็จะหายไป ก็ดีไม่มีหลักฐานอะไร อยากเก็บรูปไว้ เราก็เลยงงว่าเราจะเล่น อะไร ใช่อาใช่ เออเออ หายไป
ยิ่งพูดยิ่งงงกันไปใหญ่ ยิ่งพูดยิ่งงงผู้ใช้ก็งง
ผู้ชมบอกว่าแอปแบบนี้บีท็อกมีมานานแล้ว
เฟื่องเริ่มเข้ามาทำในวงการไอทีใหม่ๆจำได้อ่านข่าวอยู่ Snapchat ด้วย
หรือคุณผู้ชมท่านเดิมส่งมาได้นะคะ